ทุกครั้งที่รถไฟผ่านส่วนใหญ่รถยนต์ต้องจอดรอให้รถไฟผ่านไป
แต่ครั้งนี้รถไฟต้องจอดรอให้รถผ่านไป

นี่ค่อยมากระดึ๊บกระดึ๊บมา
รถไฟมาแบบนี้นะฮะ

ให้รถจอดมองซ้ายมองขวาก่อน

เป็นภาพในเฟซบุ๊คของนายศิวพัฒน์จันตรีนะฮะ
โพสต์ภาพขณะที่รถไฟกำลังวิ่ง
แล้วก็สุดท้ายก็ไปจอดรอให้รถบนถนนนั้นวิ่งไปก่อน
แต่ดูทำไมไม่มีเครื่องกั้น

พยายามมองอยู่นะก็ไม่มีนะฮะ

แฮสแท็กทางตัดใหญ่แฮสแท็กใจต้องนิ่ง
บ้านฉันเองเส้นทางลึกลับทางรถไฟสายเขากระโดง
นี่อัตโนมือล้วนเลยค่ะโบกทงอยู่นะ
มีคนมาโบกแล้วต้องแบบรถไฟต้องมองว่ามีรถไหมอะ จะไปได้ไหมอะ
คือยังไงดีอะเอ้ยทำยังไงล่ะแบบเนี้ย ทำยังไงดี
แล้วถ้าเกิดมันมาเร็วแล้วไม่มีใครจอดทำไงอะมันก็ชนกันไหมล่ะเนี่ย
ทีนี้จากการไปสอบถามจุดนี้มันเป็นถนนสี่เลน
บุรีรำนางรองนะเป็นจุดที่มีการจราจรหนาแน่นเหมือนกันนะแล้วที่สำคัญมันไม่มีเครื่องกั้นทางรถไฟอย่างคุณผู้ชมดูสิฮะ นะครับ
นายอานนท์ผาสกุลอายุ สามสิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นช่างประจำร้านแม่ประดับยนต์เขาบอกว่านานๆครั้งเนี่ยรถไฟจะวิ่งมาแหละ คนแถวนี้ก็จะคุ้นชินกันดีเพราะว่ารถไฟส่วนใหญ่เป็นรถบรรทุกหิน นะถือเป็นสัญลักษณ์ของคนจังหวัดบุรีรัมย์ไปแล้ว นะซึ่งผ่านมาเองที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีการเกิดอุบัติเหตุ นะเพราะรถไฟจะวิ่งมาช้าๆแล้วอื ม
ก็ไปพอดีมันก็ชนได้เหมือนกันนะ ขนาดหลายหลายที่ที่เขามีที่กั้นนะคะ
ยังชนกันเลยอะแล้วไม่มีที่กั้นแบบนี้นี่
ใจไม่ถึงจริง เออ อันตรายนะครับ